มากันที่อีกหนึ่งข่าวแหมข่าวนี้ก็ต้องออกมาแก้นิดนึงแล้วจ้ะ
สำหรับสาวจ้าจ๋าพิมรตาคุณผู้ชมค่ะ
ออกมาชี้แจงเลยว่ามีข่าวว่าจะท้องก่อนแต่ง

ตอนแรกเธอก็บอกว่าเธอก็ไม่ได้น้อยไม่ได้เครียดอะไร
แต่หลังเริ่มรู้สึกว่ากังวลว่าจะมีผลกระทบต่อครอบครัวของเธอนั่นเอง
เขาก็คบกันแบบในสายตาผู้ใหญ่อยู่แล้วก็เปิดเผยด้วย
ก็ออกมาชี้แจงประเด็นข่าวลือที่บอกว่ามีแววป่องก่อนแต่งนะคะ
สำหรับนักแสดงสาวสวยจ๊ะจ๋าพิมรตาค่ะ
โดยเจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคุณผู้ชม

แต่ว่าพอครอบครัวเป็นกังวลเรื่องนี้ขึ้นมา
เธอก็เริ่มที่จะออกอาการนอยเหมือนกันนะคะ
ทั้งนี้จ๊ะจ๋าก็คือขอย้ำชัดเลยว่า
ไม่มีโอกาสตั้งคันแน่นอนเพราะว่ายังไม่ได้เข้าพิธีแต่งงาน

ส่วนประเด็นที่เจ้าตัวโพสต์ภาพคู่กับฝรั่ง
จนทำให้หนุ่มคนสนิทอย่างคุณจิ๊บวสุเนี่ยออกอาการหึงหวงนั้น
สาวจ้าจ๋ายอมรับว่าจริงแล้วเป็นการแซวกันเล่น
ตามสไตล์ที่เป็นคนตลกขำ
แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น

แต่ก็คงจะไม่ทำแบบนี้บ่อยหรอกค่ะ
จ้าจ๋ามองว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้รู้สึกรักกันไม่ได้รู้สึกเอ่อ เขาเรียกว่ามีพื้นที่ซึ่งกันและกันเนี่ยก็คงจะไม่แสดงออกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ้าจ๋าชอบนะ
หรือเกิดว่ามีพี่ฝรั่งคงเป็นน้องแหละแต่ว่าเขาก็อยู่ในเฟรมแล้วเขาเขาคงขี้เล่นนะตามตามสัญชาตญาณของเขาอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็
ก็เลยส่งไปบอกเขาว่าเนี่ยเจ้าจ๋าเนี่ยมีกิ๊กแล้วนะ ส่งรูปนี้ไป สั้นๆแต่ได้ใจความกลับมาเลยค่ะ
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ก็ได้ความรู้ใหม่ค่ะ ว่าต่อไปจะไม่เล่นอีกแล้ว
ขำก่อนแต่พอผ่านไปสักพักนึงเนี่ยชักจะขำไม่ออก
เพราะว่าคนเจอหน้าเราเนี่ยไม่มองหน้ามองต่ำตลอดเลย
มองท้องเราตลอดแต่เวลาที่มีคนมาถามแม่ว่า
ลูกเธอท้องเหรอลูกเธอยังไม่ได้แต่งงานนี่
มันขำไม่ออกในความเป็นจริงพอคนที่เจอกับตัว

ขนาดที่ทำให้เห็นรู้สึกว่าจ๊ะจ๋ากำลังจะมีน้อง
นะคะแล้วที่สำคัญเลยเนี่ย เจ้าจ๋ายังไม่ได้แต่งงาน
นะคะแล้วก็ ไม่มีโอกาสที่จะจะข้ามขั้นตอน
ไปถึงขั้นตอนการมีน้องค่ะ
ก็ใจเย็นออกมาเคลียร์แล้วทีละประเด็นเลย
ประเด็นเรื่องป่องก่อนแต่งเนี่ยไม่มีแน่นอน
บอกว่าเธอยังไม่ข้ามขั้นขอให้แต่งงานก่อนละกันค่อยมีนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นก็คือพี่จิ๊บหึงห่วงหรือเปล่า

เขาชอบแซวกันเล่นแต่ว่าไม่เอาก็ไม่ทำบ่อยแล้วแหละ
คราวนี้นะใครเจอหน้าคุณจ้าจ๋าช่วยมองหน้าด้วยไม่ต้องมองต่ำ

ยังไม่ท้องนะคะเธอบอกเลยว่ายังไม่ข้ามขั้น
เดี๋ยววันนี้พี่จ้าจ๋ามาสถานีไทยรัฐทีวีของเรา

มาสวัสดีปีใหม่เดี๋ยวจะแอบกระซิบถามให้เลยว่า
จริงแล้วยังไงเดี๋ยวจะซูมท้องด้วย